นี้เนี่ยขอเอาใจคุณชนะนิดนึง
เอาใจตรงที่ว่าแม่ค้าแซ่บแม่ค้าสวย
เออถูกใจคุณแน่นอนแม่ค้าเหล่านี้จะขายอะไรบ้างนั้น

ตลอดข่าววันนี้ขอเอาใจคุณชนะ

ด้วยการรวบรวมแม่ค้าสุดแซ่บทั่วไทย

แต่ละแม่ค้าเขาขายอะไรบ้าง
และความแซ่บนั้นขนาดไหนกันเชียว

เริ่มกันที่ร้านนี้ก่อนเลย
เป็นร้านก๋วยเตี๋ยวที่เขาว่ากันว่า
ทั้งอาหารและคนขายแซ่บยกร้าน
โหและนี่ก็คือคุณยุ้ย
เจ้าของร้านก๋วยเตี๋ยวสายเดียวครับ
ก๋วยเตี๋ยวร้านนี้เขาจะไม่ได้ขายประจำที่ร้านนะครับ
แต่เป็นการออกร้านไปขายแทน
โดยเป็นการขายทั่วไทยแล้วแต่ใครจะจ้างไปครับ
ทางคุณยุ้ยเล่าให้เราฟังว่า
บางงานก็ไม่ได้แต่งเซ็กซี่ขนาดนี้ครับ
เพราะแต่ละงานลูกค้าจะเป็นคนบรีฟมาเองว่า

ส่วนลีลาในการขายก็ไม่ต้องพูดถึง
เพราะมาขายความบันเทิงโดยเฉพาะแหละจ้า
เมนูซิกเนเจอร์ที่คนชอบทาน
ก็จะเป็นเมนูบะหมี่เกี้ยวแห้งยำน้ำดำ
และลูกชิ้นแห้งยำน้ำดำอีกทั้งยังมีน้ำจิ้มก๋วย
เฉพาะของร้านโดยคุณนุ้ยเป็นคนคิดสูตรขึ้นมาเองด้วยแหละครับ จากก๋วยเตี๋ยวพาไปกินหมึกย่างกันบ้าง
หมึกย่างร้านนี้ถูกใจหนุ่มแน่นอนจ้า
โอ้โห ปลาหมึกที่ว่าแซ่บแล้ว
แม่ค้าก็แซ่บไม่แพ้กันเฮ้ย
มลีลาในการขายคือรัก
หนุ่มน่าจะมาอุดหนุนกันอย่างไม่ขาดสายเลยทีเดียวโอ้ย
ที่นี่คือร้านหมึกย่างน้องอ่อน
ตั้งอยู่ภายในซอยแอมเวย์อำเภอเมืองจังหวัดน่าน
เจ้าของร้านก็คือผู้หญิงสุดสวยเซ็กซี่

เขาชื่อว่าคุณสุพิสรายะแสงหรือน้องอ้อน
น้องอ้อนเล่าให้ฟังว่าเปิดร้านขายหมึกย่างมาได้สองปีแล้วล่ะครับ
กระแสตอบรับบอกเลยว่าโอ้โหดีมาก
เพราะน้ำจิ้มที่ร้านนั้นเด็ดแถมแม่ค้าก็ขายเก่งอีกด้วย
นอกจากขายปลาหมึกแล้วยังขายโรตีอีก
โอ้โหซึ่งโรตีเนี่ยขายมาก่อนปลาหมึกหลายปี
เพราะขายมากับคุณแม่ตั้งแต่สิบขวบเก่งจริงเลยนะจ๊ะ
ใครอยากแวะไปริมลองความอร่อยก็ไปกันได้
ร้านเนี่ยเปิดขายทุกวันตั้งแต่หกโมงเย็นถึงห้าทุ่มเลยนะครับ
และแม่ค้าแซ่บคนสุดท้ายที่เราจะพาไปรู้จักเธอขายมะม่วง
ว่ากันว่าความแซ่บของเธอนั้นไม่แพ้มะม่วงเลยจ้า
แม่ค้าแซ่บโอ้ยงานดีบอกต่อเลยล่ะคุณผู้ชม
จากตลาดหน้าวัดนวลจันทร์ที่ทำเอานุ่มน้อยหนุ่มใหญ่หลายต่อหลายคน
สะดุดตาเข้าอย่างจังกับร้านมะม่วงน้ำปลาหวาน
ซึ่งต้องบอกเลยว่าร้านนี้แซ่บสุดทะลุจุดเดือด
ในชนิดที่ว่าน้ำปลาหวานของทางร้านยังเผ็ดไม่เท่าเธอ

ร้านนี้มีชื่อว่าร้านมะม่วงน้ำปลาหวานแร็ดแล้วจ้า
ของน้องเปียโนเจ้าของร้านสุดสวย
ที่ออกมาสร้างจุดขายด้วยการแต่งกาย
ในลุคสาวสวยสุดเซ็กซี่

จนทำให้มีลูกค้าแวะเวียนเข้ามาอุดหนุนกัน
อยู่เป็นจำนวนมากจนเกิดเป็นปรากฏการณ์
ทำเอาตลาดแตกขายไม่ทันกันเลยทีเดียว
ทางร้านมีน้ำจิ้มให้เลือกมากมาย
ไม่ว่าจะเป็นกะปิแห้งกะปิหวานปลาร้า
และน้ำปลาหวานเอาไว้ทานคู่กับมะม่วง
ใครที่อยากจะไปลิ้มลองเห็นทีว่าจะต้องรีบกันสักหน่อยล่ะครับ
ว่ากันว่าน้ำปลาหวานร้านนี้แซ่บมาก
ใครที่ชอบน้ำปลาหวานไม่ควรพลาดเลยจ้า